กันที่พระเอกหนุ่มหล่อปากแดงโก้วสินกันหน่อยดีกว่า
คนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าจะย้ายไปช่องไหนยังไงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าหมดสัญญาวิกหมอชิดไปแล้ว
โก้วสินก็เดินหน้าลุยถ่ายละครใหม่แบบรัวเลย
อาจจะมีพลิกคาแรคเตอร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
แกรมมี่เขางานนี้ก็บอกเลยว่าชิลมาก
เพราะอะไรคอนโดเขาอยู่ตรงแยกอโศกพอดี
เดินไปยังได้เลยนั่งมอเตอร์ไซค์มาบวงสวงสบายโก้บอกนะฮะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะมีงานกับค่ายใหม่
แต่ว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไม่ลืมแวะไปเยี่ยมพี่ช่องเจ็ดต้นสังกัดเก่านะคะ
แล้วก็นัดเจอคู่จิ้นน้องพิ้งพลอยไงคุณ
เห็นไหมบอกแล้วถึงตัวจะแยกจากกัน
แต่ใจเขาก็ยังจิ้นกันอยู่ได้
โก้ยืนยันว่าตั้งแต่วันที่หมดสัญญา
ถึงวันนี้กับช่องเจ็ดไม่เคยโกรธกันนะคะ

แล้วก็อนาคตอาจจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ
ไปฟังจากหนุ่มโก้กันหน่อยดีกว่าค่ะ

คือต้องบอกว่าเราคิดถึงแล้วก็เป็นห่วง
ซึ่งล่าสุดเมื่อสองสามวันก่อน
ก็มีโอกาสเข้าไปที่ช่องแล้วก็เจอน้องพอดี
เข้าไปสวัสดีปีใหม่ไปทักทายทั้งพี่ทีมงานทีมข่าวทีมละคร

บางคนนะออกจากค่ายเดิมก็กลับมาอีกนะ

สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ก็รอติดตามผลงานเขาต่อไปก็แล้วกันเนาะ